ท้ายด้วยเรื่องที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถจะอมยิ้มได้
หัวเราะได้กับความเมตตาของหนุ่มคนนี้ใช่
เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยปิดประตูหนีบจิ้งจก
จกตัวเท่านิ้วก้อยไส้มันทะลักออกมา
ก็หอบจิ้งจกไปให้คุณหมอช่วยรักษาจิ้งจกหน่อย
คุณหมอก็พยายามเย็บให้ น่าเอ็นดูมาก
คุณหมอก็น่ารัก คุณหมอก็รักษาเต็มที่ครับ
เป็นเรื่องราวสุดน่ารักมากทำให้ชาวเน็ตอ่านแล้วโอ้โหอมยิ้ม
แล้วมันก็บวกกับความสงสารด้วยความอมยิ้มความเอ็นดูด้วยครับ
บอกว่า แม่ปิดประตูหนีบจิ้งจกจนไส้ไหลมีแผลฉีกขาดแต่มันยังไม่ตาย
ด้วยความสงสารครับเพื่อนของเธอก็ตระเวนพาจิ้งจกเนี่ยนะ
คุณผู้ชมนึกภาพไปด้วยนะหอบจิ้งจกตัวเท่านิ้วก้อยเนี่ย
ไปยังโรงพยาบาลโรงพยาบาลแรกไม่รับ
กระทั่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์ย่านวัชรพลครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยตามพิกัดไป
ยังโรงพยาบาลสัตว์แถววัชรพลชื่อว่าโรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำ
วัชรพลกรุงเทพที่รับรักษาสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ
ก็ไปคุยกันกับทางด้านของคุณอัครพัฒน์บุญสุรินหรือว่า
บอกว่าเมื่อคืนสักประมาณสามสี่ทุ่ม
มีน้องผู้ชายคนหนึ่งมากับคุณแม่เดินทางมาที่นี่
ขอให้ช่วยรักษาจิ้งจกให้หน่อยแล้วจิ้งจกเนี่ยมันตัวเท่านิ้วก้อยเอง
น้ำหนักมันสักสองกรัมได้อายุน้อยมากครับ
จากการตรวจสอบลำตัวของจิ้งจกเนี่ยพบว่าบริเวณท้องเนี่ยมีแผลเป็นแนวยาวมากแล้วไส้เนี่ยมันไหลออกมา
อาการหนักอาการแย่เขาก็เห็นถึงความตั้งใจของน้องผู้ชายคนนี้ครับ
หอบจิ้งจกมาให้เนี่ยก็รับเป็นเคสฉุกเฉินนำจิ้งจกไปรักษาทันที
วิธีการก็เป็นไปตามแนวทางการรักษาสัตว์เลื้อยคาน
ฉีดยาระงับอาการปวดที่กล้ามเนื้อขาด้านหน้าทั้งสองข้างเพราะถูกหนีบนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ให้ยาสลบโดยการรมแก๊สสลบ
ก่อนจะเย็บแผลที่ท้องจิ้งจกด้วยไหมขนาดเล็กเลย
หลังจากนั้นก็ฉีดยาปฏิชีวนะยาลดปวดแล้วก็อยู่ในห้องที่ให้ออกซิเจน
แต่สุดท้ายเนี่ยจิ้งจกน้อยมันก็ตายครับ อาการมันหนักนะฮะ
เสียเลือดมากตายเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาของวันนี้เอง
อาการมันค่อนข้างจะหนักพอสมควรทางโรงพยาบาลก็แจ้งไปยังน้องผู้ชายที่เอาจิ้งจกไปรักษา
ปรากฏว่าน้องร้องไห้หนักมากครับน้องเสียใจมากที่จิ้งจกตาย
นะส่วนจิ้งจกเนี่ยก็นำไปฝังที่ด้านหลังของโรงพยาบาล
คุณหมอโต้งบอกว่าเขาชื่นชมนะ
ชมน้องคนนี้ที่เอาจิ้งจกไปรักษาทั้งที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
ขณะที่หมอโต้งเองก็พยายามรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วเหมือนกัน
เคสฉุกเฉินเข้ามานะครับแล้วก็หมอก็ดูว่าโอเคเขาไส้ไหลครับ
เราก็ก็รีบทำการรักษาก็ยึดบนพื้นฐานของของสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
เราก็ทำการรักษาโดยโดยการก็ต้องจำเป็นต้องวางยาสลบนะครับ
เพื่อที่จะเย็บปิดช่องท้องนะครับแล้วก็เพื่อจะดันอวัยวะภายในแล้วเย็บปิดครับ
ช่องท้องแล้วก็ได้ทำการรักษา ก็ให้ยาลดปวดและยาปฏิชีวนะ
เจ้าของมีความตั้งใจในการทุ่มเทในการช่วยชีวิตนะครับ
ทางโรงพยาบาลก็มีความตั้งใจในการช่วยชีวิตเต็มที่แล้ว
แต่ว่าสุดท้ายเขาเสียชีวิตเราก็จะได้ไม่เสียใจทีหลังว่าเราไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลือเขาอย่างนี้ครับ
แต่แปลกมันก็มีเยอะนะครับ

ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลานกเต่าอย่างเงี้ยครับ สัตว์เลื้อยคลานอย่างกิ้งก่านะครับ
นี่เราฟังไปแล้วก็แอบขำไปด้วยนะ

สลบเจ้าจิ้งจกน้อย เออเย็บมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ

คุณหมอโต้งก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นเคสที่แปลกนะ
เพราะว่าตั้งแต่ทำงานมาเป็นสัตวแพทย์มาทำงานมาเก้าปี
ก่อนอันนี้เขามีจิ้งจกหางขาดไปรักษา
แต่ก็ช่วยได้เพราะมันงอกใหม่ได้นี่
มานั่งเย็บไม่ต้องมาต่อก็คือจะปล่อยให้มันงอกเองนะครับ
แล้วก็เคยมีคนเอาคางคกไปรักษามีตุ๊กแก่

มีคนนำกบไปรักษาค่ะเขาบอกว่ามีคนไปซื้อกบจากตลาดมากิน
สงสารเปลี่ยนใจครับกลับใจเอาไปให้หมอ

นะฮะอ้าวสำหรับหมอโต้งเนี่ยจบการศึกษามาจากคณะสัตวแพทย์
สาขาวิชาสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ทำการรักษาสัตว์น้ำสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ป่า

ชื่นชมทั้งเจ้าของจิ้งจกแล้วก็คุณหมอโต้งด้วย
คือเขาก็มองว่าคือทุกชีวิตมีค่าไง